ท่านผู้ชมครับปลายปีของไทยเนี่ยฝนตกหนักทางภาคใต้ทุกปีนะฮะ
แล้วก็น้ำท่วมนะฮะน้ำลงมาจากเขาเนี่ยต้องไหลลงทะเลนะครับ
ตอนนี้ที่หนักสุดเนี่ยก็คือนครศรีธรรมราชนะครับมีผลกระทบอยู่ ยี่สิบสาม อำเภอ
เดี๋ยวไปดูภาพนี้นะฮะภาพของผู้หญิงสองคน
ลอยออกมาจากรถเพราะว่ารถเนี่ยถูกน้ำซัดตกสะพานไปนะครับ
ช่วงที่เธอลอยคอกันอยู่กลางน้ำที่ท่วมแล้วก็ไหลไปเนี่ย
มีคนถ่ายได้แป๊บนึงนะฮะ จังหวะตรงนี้นะฮะ
สองคนนะครับแล้วก็ต้องไปปั๊มหัวใจช่วยกันนะฮะ
นางสาววิพารัฐอายุยี่สิบเจ็ดกับนางสาว ทิตวันอายุสี่สิบเจ็ดนะครับ
ในพื้นที่ตำบลนพิตำอำเภอนพิตำนครศรีธรรมราช
แล้วเคราะห์ร้ายมากจังหวะจะข้ามสะพานตรงนี้ฮะ
คือน้ำมันซัดจนสะพานขาดพอดี รถก็ตกลงกลางคลองนะครับ
ทั้งสองคนยังตั้งสติทันทุบกระจกรถแล้วออกมาด้านนอกได้
ก็ลอยคออยู่กลางแม่น้ำฮะ ไปเกาะขอนไม้ขนาดใหญ่
เข้าฝั่งอย่างปลอดภัยสำหรับนางสาวทิตวัน
แต่นางสาววิพารัฐเนี่ยดำผุดดำไหว้แล้วไปเกยอยู่ที่พงหญ้า
กู้ภัยไปช่วยขึ้นมาได้ต้องปั๊มหัวใจนำส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่ว่าโชคร้ายมากเธอเสียชีวิตในเวลาต่อมาฮะ อืม

เป็นวินาทีที่ผู้ชายสองคนเขาขี่รถจักรยานยนต์ฝ่ากระแสน้ำที่หลากท่วมถนนภาพนี้ค่ะ ครับ
แล้วน้ำซัดจนล้มลงไปแล้วน้ำเร็วน้ำแรงมาก
พลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วเขาก็พยายาม ตะโกนบอกว่า ให้ ทิ้งรถไปก่อน เฮ้ย ไอ้น้อง ช่วย ตีเร็ว
ให้ตัวเองอะให้ตัวคนอะรอดก่อนนะคะ ใช่ค่ะ นี่รถยังไปเลยฮะ
สามแยกทางเข้าสถานีขนส่งถนนชนปรีดาอำเภอทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช
แต่เคราะห์ดีปลอดภัยนะคะ ครับ โอ้โห แรงน้ำมันแรงจริงนะนี่ฮะมีคนมาช่วยดึงขึ้นรถไป ช่วยค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ไปดูอีกจุดนะฮะหมู่บ้านคีรีวงตำบลกำโลนอำเภอลานสกา
นครศรีธรรมราชเหมือนกันครับน่ากลัวเหลือเกินครับ
ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักต่อเนื่องน้ำป่าจากเทือกเขาหลวงไหลลงคลองท่าดี
โอ้โห โอ้โหแรงจริงๆนะคะน้ำ กระแสน้ำเนี่ยไหลเชี่ยวแล้วซัดสะพานแขวนข้ามคลองท่าดีฮะ
สะพานนี้พังชาวบ้านไม่สามารถใช้ข้ามไปมาได้แล้วนะครับตอนนี้ครับ
คุณผู้ชมคะมีการแชร์ภาพน้ำที่ไหลทะลักเข้าโรงพยาบาลมหาราชนะคะ
อยู่ในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชน้ำป่าไหลมาลงคลองคลองคูบาย
แล้วน้ำเนี่ยก็เลยทะลักเข้าโรงพยาบาลมหาราช ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำกระสอบทรายไปวางเอาไว้หน้าประตูทางเข้าโรงพยาบาล
เพื่อป้องกันน้ำอย่างนี้ค่ะแต่น้ำมาเยอะแล้วก็เข้าไปด้านในแล้วด้วยนะคะ
นี่ภาพล่าสุดค่ำวันนี้เลยนะครับโรงพยาบาลมหาราชที่นครศรีธรรมราชกำลังหนักนะฮะช่วงนี้ ที่ร่อนพิบูลเนี่ยนะฮะนครศรีธรรมราชเหมือนกันนะครับคุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐที
อยู่ที่นี่นะฮะลงพื้นที่ไปดูฮะ นี่คือชุมชนตลาดสามร้อยกล้าถนนมิตรภาพตะบนหินตกครับ น้ำนี่ท่วมนะฮะก็ต้องมาช่วยกันนะฮะ
ร้านค้าบ้านเรือนต่างต่างนะครับน้ำหลากเข้าท่วมตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ
ก็ต้องเก็บของขึ้นสู่ที่สูงกันนะฮะ
บ้านเก็บไม่ทันข้าวของก็เสียหายก็มีนะฮะ
ร้านขายของชำบางร้านเนี่ยยังเปิดอยู่นะคุณเขียนมาสอน
แต่ไปนี่ต้องตะลุยน้ำหน่อยนะต้องลุยน้ำไปซื้อของกันหน่อย
ช่วงบ่ายเลยเลยแต่ว่าตอนที่ว่าเขากันในนั่นกัน ตอนที่กันน้ำมัน ตอนนั้นเราตกใจไหมเห็นน้ำเข้ามาในบ้านเพราะว่ามันเหมือนแบบจะไหลมาจากข้างหลังบ้าน ป้าก็มาตกใจมันเพราะว่ามันเพราะว่าดูน้ำดูนี่มันจะมีทุกครั้ง แต่ว่าเร็วแต่มันอีข้าวมันเร็วแต่อีหมากอีโนย
คุณผู้ชมคะสำหรับจังหวัดนครศรีธรรมราชมี ยี่สิบสาม อำเภอที่ถูกน้ำท่วมทั้งหมดนะคะ
หนักที่สุดคือ แปด อำเภอ คืออำเภอเมืองนครศรีธรรมราช อำเภอพระพรหม อำเภอพรหมคีรี
อำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอเชียรใหญ่อำเภอลานสกาอำเภอทุ่งสงและอำเภอท่าศาลานะคะ
ที่ชวางอีกหนึ่งศพที่เฉลิมพระเกียรติอีกหนึ่งศพค่ะ
ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับที่ สิบสี่ เรื่องฝนตกหนักคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ของไทยนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้
ซึ่งมีกำลังแรงแล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคใต้ตอนล่างของไทยด้วยนะครับ
จะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ถึงวันที่สี่ธันวาคมนะฮะ ท่านที่อยู่ภาค ค่ะ
ใต้ต้องรับมือเลยนะครับ ถึงสี่ธันวาคมฝนตกหนักนะครับส่วนวันพรุ่งนี้
ธันวาคมจะมีฝนตกหนักในพื้นที่สุราชธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา
ปัตตานี ยะลานราธิวาสกระบี่ตรังและจังหวัดสตูลนะครับ อ่าช่วงนี้ก็ต้องเอา